กลับมาช่วงนี้ไปที่โรงพักศรีมหาโพธิ

คือตำรวจจากโรงพักไปรวบตัวมือปืน
มือปืนเนี่ยถูกว่าจ้างมาจากพิจิตรให้มาก่อเหตุ
ท้องที่ศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรี
แล้วปรากฏว่ารู้ไหมฮะตอนที่ตำรวจรวบตัวได้แล้ว
สอบปากคำเฮ้ยไม่น่าเชื่อนะคะจู่คนที่ว่าจ้างเนี่ยโทรมาถาม
งานสำเร็จไหมที่สั่งอะ นี่ค่ะจังหวะนี้แหละค่ะ กลางวงเลย
แล้วรู้ไหมคะว่าโทรมาถามตอนที่มือปืนอยู่บนโรงพัก
คนว่าจ้างก็ไม่รู้ว่าเอ้ามือปืนโดนตำรวจรวบตัวไปซะแล้วนะคะ
ทีนี้ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นย้อนกลับไปแบบนี้ค่ะ
เรื่องของเรื่องเนี่ยคือตำรวจได้รับการประสานขอความคุ้มครองจากเสียโต
เสียโตเนี่ยเป็นนักธุรกิจอยู่ที่ท่าตูมของปราจีนบุรีนั่นแหละเสียโตบอกว่ามีคนจะมาปองร้าย
มีการฟ้องร้องกันแล้วเมื่อวานนี้สิบเอ็ดกุมภาพันธ์
เป็นวันที่ศาลเนี่ยนัด แล้วเสียโตเนี่ยแกทราบมาว่าจะมีคนมายิงแก
ค่ะ สิทธิโชค คนนี้คุณผู้ชมสิทธิโชคจันนินอายุสี่สิบสี่ปี
เป็นมือปืนที่โดนว่าจ้างเนี่ยแหละจะมายิงแกแต่เกิดอาการพลาด
ไม่สามารถสังหาเสียโตได้แล้วถูกตำรวจรวบตัวในที่สุดนี่นะคะ
แล้วสิทธิโชคคนนี้ยอมรับสารภาพบอกว่าได้รับการว่าจ้างมาจากนายน้อย
กับนายมาสในราคาหนึ่งแสนบาทเบิกเงินล่วงหน้ามาแล้วสองหมื่น
นี่ค่ะเบิกเงินล่วงหน้ามาแล้วสองหมื่นนะคะแล้วอย่างที่บอกไป
จังหวะที่มีการสอบปากคำกันโป๊แตก ในมาตรโทรเข้ามานี่ในมาตรโทรเข้ามา
เฮ้ยงานที่รับไปยิงเสียโตสำเร็จไหม
สิทธิโชคตอบกลับไปสำเร็จขอเบิกเงินที่เหลือ
แต่คุยกันสักพักคือเอาจริงสิทธิโชคก็แบบคือเหมือนแบบมีพิรุษด้วย
ไอ้ฝั่งนู้นเนี่ยฝั่งนายมาสผู้ว่าจ้างอะก็จับได้อะเหมือนแบบรู้ตัวว่าแบบ
ตำรวจบอกว่าไม่น่าจะยาก แกะรอยนี่แหละค่ะ อ๋อ
จากสัญญาณโทรศัพท์มือถือเพราะว่ารู้นี่เบอร์โทรศัพท์ของในมาตรคืออะไรรู้ไหมคะ
เดี๋ยวจะมีการขยายผลต่อไปรวบนายน้อยนายมาส
มาสอบปากคำแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
นี่ข้อหาพยายามฆ่าเลยนะ เกมคาวงเลย